ข่าวนี้มันเกิดจากความคึกขนองของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ตัวเขา
น่าจะหวิดสิ้นความเป็นชายไปคุณผู้ชมเพราะซ้อนท้ายรถจักรยาน
ยนต์เพื่อนไปแล้วเขาซ้อนท้ายสุดเขาซ้อนกันมาสามคน อ่า
แล้วเกิดความคึกขนองเอาประทัดลูกบอลขึ้นมาจุด
ล่วงลงใส่หว่างขาตัวเองและมันระเบิด
คลอกอวัยวะเพศของตนเองและหว่างขาบาดเจ็บสาหัสครับ

หวาดเสียวค่ะคุณผู้ชม ใช่ เออ สยดสยอง มา ใช่คุณผู้ชมได้ยินเสียงว่าเขายังหายใจอยู่เพราะเขายังไม่ได้เสียชีวิต
แล้วมันจะปวดแสบปวดร้อนจะทรมานไฟลุกขนาดไหนอะ
ประทัดลูกบอลหล่นลงมาตรงเบาะมอเตอร์ไซค์ที่เรานั่งคล่อมอยู่แล้วมันก็บึ้มขึ้นมาแบบนี้ สาหัสทั้งหว่างขา
และทั้งตรงนั้นอวัยวะเพศของเขา โดนประทัดบึ้มใส่ไฟลวกใส่เลย
โอ้โหแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าก็ไฟคลอกตามไปด้วย นี่ฮะหนังหลุดไปเลย ค่ะ
จุดเกิดเหตุมันเป็นถนนคอนกรีตหลังหมู่บ้านโคกโพที่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
คือคนเจ็บมีสามคนชาวบ้านก็ไปลุมกันไปช่วยเหลือ
คนเจ็บก็นั่งร้องโอดโอยคนที่หนักที่สุดคือคนที่จุดและนั่งคนที่สามซ้อนสามมานะฮะ
คนแรกคือนายสมเกียจปิยภัยอายุสามสิบแปดอันนี้เป็นคนขี่บาดเจ็บเล็กน้อย
คนที่สองเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีโอ้โหอันนี้โดนแรงระเบิดที่ก้นที่หลัง
หนังลอกเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือคนกลางและคนสุดท้ายนายเรืองศักดิ์งามศรีอายุสามสิบสามปี
อันนี้โดนระเบิดใส่หว่างขา อันนี้สาหัสที่สุดเป็นแผลฉีกขาดที่หว่างขา
ต้นขาอ่อนขึ้นมาอวัยวะเพศเนี่ยลวกโดนไฟลวกคอกหมดเลยนะฮะ
ต้องเอาผ้ามาปิดเอาไว้แล้วก็โทรหากู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยกันประถมพยาบาล

ถามว่าคนหนักขนาดนี้ให้ดูสภาพรถก่อน

บอกกระจุยคือโชคดีอย่างหนึ่งคือถังน้ำมันไม่ระเบิด
ใช่คือถ้าเกิดว่ามันมาข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะ

คุณแล้วถ้าเกิดเบาะกระจุยอะ

นั่นน่ะสิเนี่ยขนาดเบาะที่มันเป็นอย่างนี้มันยังหายไปเลยอะ

แล้วเนื้อคนอวัยวะมันจะขนาดไหน
เพราะมันโดนแรงอัดของประทัดลูกบอลไทยประดิษฐ์

ทีนี้ไปถามคนขี่ยังพอให้ให้การได้แบบนี้
เขากับเพื่อนนะฮะและเยาวชนที่นั่งกลางเนี่ย

แต่พอมาถึงจุดนี้อยู่ไอ้คนหลังสุด

นึกสนุกนะฮะจะจุดประทัดเล่นเหมือนจุดแล้วจะโยนอะ
คือกะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันก็คงแบบเออ
ทำร่วงหลุดมือไงแล้วมันตกใส่วางขาตัวเอง
แล้วมันก็ระเบิดไฟลุกท่วมกระเด็นตกมาทั้งสามคนเลย

เพราะว่าโดนใส่วางขาแล้วก็อวัยวเพศ

เบาะเนี่ยมันระเบิดมันไหม้ไปครึ่งหนึ่ง
แต่ตัวถังน้ำมันมันไม่ระเบิด
ไม่งั้นสามคนนี้อาจจะหนักมากกว่านี้
อันนี้คืออุทาหรณ์สำหรับความคึกขนอง
ในการจุดประทัดเล่นประทัดในช่วงปีใหม่นั่นแหละครับ

ดูหวาดเสียวมากอะส่วนเหตุการณ์